โอ้คุณผู้ชมคะจะหนาวแล้วจะหนาวแล้วสิบเจ็ดตุลาคมจะเข้าหน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วดิฉันก็ต้องเอาเสื้อกันหนาวที่พับเข้ากรุเนี่ยมาซักทำความสะอาดซะหน่อยนะคะ
รุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะหลายคนคงตื่นเต้นกับฤดูหนาวที่จะมาถึงในอีกไม่กี่วันนี้
แต่ก่อนจะไปตื่นเต้นกับฤดูหนาวเตรียมพกร่มกันเอาไว้ก่อนโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางตอนบนของประเทศเน้นหนักหน่อยแถวภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ส่งผลกระทบจนถึงวันนี้วันที่สิบห้าตุลาคม
แล้วหลังจากนั้นฝนก็จะค่อยลดลงนะคะ
ปัจจัยหลักค่ะคุณผู้ชมก็คือ
มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนี่แผลลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ
และนอกจากนั้นก็ยังคงมีเรื่องของลมตะวันออกนะคะ
ปกคลุมบริเวณภาคใต้ก็ทำให้ภาคตะวันออก
และภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนัก
ถ้าจะแบ่งพาร์ทเนี่ยนะคะก็จะทำให้เห็นชัดเจนว่า

ธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลากระบี่ตรังเนี่ยนะคะ
ฝนจะตกหน่อยกับตอนบนเลยค่ะ
เหนือแม่ห้องศรเชียงใหม่แถบนั้นก็จะได้รับผลกระทบเยอะหน่อย
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกับฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรงให้ดีนะคะ
บ้านไหนที่มีสิ่งปลูกสร้างไม่แข็งแรง
ต้นไม้อาคารต่างก็ต้องเฝ้าระวังกันด้วย
เห็นว่าช่วงนี้นะคะต้องปรับตัวกันเล็กน้อย
เพราะทั้งแดดในช่วงกลางวันก็ร้อนด้วยเหมือนกัน
ช่วงสายสายหรือว่าช่วงของเวลากลางวันเนี่ยนะคะ
ก็จะเริ่มที่จะแดดแรงแล้วก็ตอนบ่ายตอนเย็น
เฉพาะสี่โมงเย็นหลายพื้นที่เนี่ยฝนตกแล้วด้วยเช่นกันนะคะ
ส่วนภาคใต้เนี่ยต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ
เพราะฝนเยอะถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็คลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะคะ
วันนี้ชาวกรุงและปริมณฑลเองก็มีโอกาสได้รับฝนประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
เฝ้าระวังเรื่องของลมกันด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าสภาพอากาศจัดหนักจัดเต็มในช่วงของส่งท้ายปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
ลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะว่าช่วงอากาศเปลี่ยนคนก็ป่วยเยอะด้วยเหมือนกันนะคะ
ดิฉันขอตัวไปเก็บผ้าตักผ้าต่อกันก่อนดีกว่า
ดูเหมือนว่าลมมาแรงมากเลยคุณผู้ชมนะคะ